ในเมื่อมลภาวะมลอากาศต่างในที่ทำงานอาจจะไม่ดีนะคะ

ดิฉันพาคุณผู้ชมแห่ออกไปจากตัวเมืองดีกว่า
จากมลภาวะที่อยู่รอบตัวมีพิ้งมีพิษ

ไปหายใจสะดวกสะดวกกันที่จังหวัดกาลสินกันดีกว่าค่ะ
นี่เลยค่ะทุ่งนาเขียวชะอุ่มชุ่มใจกันเลยนะคะ
จะพาไปสูดอากาศบริสุทธิ์พร้อมดื่มดำกับบรรยากาศธรรมชาติกลางทุ่งกันหน่อยดีกว่า
ที่นี่เลยคุณค่ะสะพานบุญทุ่งนาคำจังหวัดกาลสินค่ะ
สวยงามน่าเที่ยวก็นี่เลยตามภาพที่เห็นเลยโอ้โห
นี่คือภาพบรรยากาศนะคะที่สะพานบุญทุ่งนาคำบ้านกุดครองอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ

กาลสินนี่ผมยังไม่เคยไปเลยครับน้องเชอรี่
เออก็ต้องให้สาวกาลสินชวนไปเที่ยวหน่อยละกันนะคะ
ตอนนี้บอกเลยว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดกาลสินไปแล้วค่ะ
เพราะว่าบรรยากาศของที่นี่มันเหมือนสวรรค์เลยของเหล่าบรรดานักท่องเที่ยว
ที่อยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจนะฮะมีสายลมเย็นพัดผ่านตลอดเวลา
ทุ่งนาสีเขียวทอดยาวไปไกลสุดลูกหูลูกตาเลย

สุดยอดคือเรามีหลายทุ่งมากมายแล้ว
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์รายล้อมแบบนี้
แล้วก็ยังมีสะพานไม้ให้เดินชมความงามของทุ่งนากว่าหนึ่งกิโลเมตรอีกด้วย

ก็จะทำให้นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาดื่มดำกับบรรยากาศของสะพานบุญ
ทุ่งนาคำกันไม่ขาดสายเลยคุณแล้วถ่ายรูปสวยมาก
คือบรรยากาศดีมากเห็นแบบนี้แล้วพลาดไม่ได้นะคะ

ที่เราอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้ลองไปสัมผัสกับความธรรมชาติแบบนี้
ใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจโดน
จัดกันได้พี่อาร์มเต็มเลยกับสะพานบุญทุ่งนาคำ
ถ่ายรูปลงแล้วก็อย่าลืมแฮสทงแฮสแท็กนะคุณผู้ชมคนอื่น
จะได้ไปเที่ยวตามไปด้วยนะคะ ที่บ้านกุดครองตำบลดอนจาน ครับ
อำเภอดอนจานจังหวัดกาลสินรับรองว่าไปแล้ว
อิ่มอกอิ่มใจกับอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ดื่มดำกับธรรมชาติ
ที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทะลุปอดกันเลยค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับคือบางทีเนี่ยหลายคนเขาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะ
ดูดูดมดมดม ไม่น่าเลยอะอุตส่าห์ได้อากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์กลับมา
แล้วพอเจออากาศแถวนี้เป็นไง อืม อร่อยเนาะ
เฮ้ยเหม็นเหรอ ไม่นะ อืม ฮะ อย่าพูดว่าเหม็นเลย
มีอะไรตายในนี้ป่ะเนี่ย ทีมงาน
เนี่ยจริงคือผมดมไปผมรู้เลย ว่า
ไม่ได้เหม็นขนาดนั้นไม่มีไม่มี

คุณผู้ชมก็ไปเที่ยวกันได้นะครับที่จังหวัดกาลสิน
คือมันเป็นอีกที่หนึ่งที่คนเมืองหรือว่าใครที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศในช่วงวันธรรมดา
ธรรมดาจนถึงวันศุกร์ควรจะต้องลองไปกันดู
คือเวลาเราเห็นอะไรสีเขียวแล้วเนี่ยมันมีความสุขนะ